เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ซึ่งเวียดนามเจ้าภาพเองเนี่ยเขาก็ทำออกมา
ถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่ว่ากระแสนะครับ
ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนาม
โดยเฉพาะการที่แฟนกีฬาของเวียดนามถึงขั้นจอดรถนะครับ
ในครั้งนี้ของเจ้าภาพเนี่ยมันดูเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ดูจะเป็นกระแสที่ยอดเยี่ยมมาก
หลังจากที่กลับมาจัดการแข่งขันได้
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เริ่มจะทุเลาลงไปในบางประเทศนะครับ
แต่เวียดนามดูเขาจะตื่นตัวมากนะครับกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ทั้งฝ่ายจัด
แล้วก็ทางฝั่งของแฟนด้วยนะครับ
ไปติดตามนะครับได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
สิ้นสุดการรอคอยได้เป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากที่พวกเขานั้นต้องถูกเลือดการแข่งขันในปีที่แล้ว
นะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า มาปีนี้พวกเขาจัดพิธีเปิดได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันมีพายุฝนฟ้าขนองตกลงมาอย่างหนัก
แต่สุดท้ายฟ้าฝนเป็นใจให้เจ้าภาพเวียดนาม
หลังรอคอยมา สิบแปด ปีกว่า
สำหรับพิธีเปิดเจ้าภาพลดความแออัด
จากความจุสนามมีดินสเตเดียม สี่หมื่น คน

ส่วนขบวนพาเลสนักกีฬากำหนดชาติละ สามสิบเอ็ด คน
พาเลสทัพนักกีฬาไทยมีฟ้องศูนย์จากขุนทอง
นักกีฬายูยิสูรับหน้าที่ถือทงไตรรงค์
นำนักกีฬาไทยเข้าสู่สนาม
สำหรับการแสดงในพิธีเปิดครั้งนี้
เวียดนามระดมนักแสดงกว่า หนึ่งพัน คนมาสร้างความประทับใจ
โดยการแสดงสะท้อนวัฒนธรรมประเพณีของตนเอง
และสื่อถึงความเข้มแข็งของชาติอาเซียน
ผสมผสานด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่

เพื่ออาเซียนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ส่วนไฟคบเพลิงที่นำมาจุดครั้งนี้

หรือวันครบรอบการประกาศเอกราชของชาติ

และไฟล์นี้จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดี
ซึ่งผู้นำคบเพลิงไปจุดจากตะเกียงดั้งเดิม
แล้วจะส่งมอบต่อไปเรื่อย
จนควักทีลานนักกรีธาทีมชาติเวียดนาม
ที่คว้าเหรียญทองวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรหญิง

อันเป็นการเปิดฉากซีเกมสองพัน

ร่วมเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทย

การเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาสากล
โดยคาดว่าจะทำได้ เจ็ดสิบสอง เหรียญทอง

ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม